ที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในแคมป์ก่อสร้างเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
มันจะมีโจรอยู่คนหนึ่งชอบตระเวนขโมยพวกแบตเตอรี่รถบรรทุกอะ
ทำซ้ำทำแล้วทำเล่าแล้วก็รอดมาทุกทีนะ
ครั้งนี้คนงานไม่ยอมเว้ยคุณผู้ชม ดักซุ่มเลยต้องจับให้ได้เว้ย เออ
รอบนี้จะไปจับปุ๊บไอ้โจรมันไหวตัวทัน มันกระโดดหนีแต่รอดไหมอะ อา
ลูกพี่มาจากไหน มาจากไหน พูดก่อน
ไม่รอดครับโดนล้อมจับไว้ได้นี่คุณผู้ชมฮะโอ้โหดู ตัวสั่นๆนิดนึงด้วยเรียบร้อย
โดนล้อมจับโดนละม่อม เออโดนละม่อมและโดยคนงานก่อสร้างครับ
จับตัวชายคนนี้อายุน่าจะสักสามสิบสามสิบห้าปี เขาเนี่ยกระโดดลงไปตรงพงหญ้าข้างบ่อน้ำในแคมป์คนงานบ่อดินริมถนนสามห้าหก
เจ้าตัวไม่สวมเสื้อครับหนาวสั่นอยู่เหตุเกิดสองทุ่มเมื่อวานนี้สิบห้าธันวาคม
ไปถามหนึ่งในคนงานในแคมป์เนี่ยชื่อนายสุพัฒน์พงษ์ประดับหน้าเขาเล่าให้ฟังนะ
ผมกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยนั่งเล่นอยู่บนรถบรรทุกสิบล้อเห็นไอ้คนนี้ไอ้ชายคนเมื่อสักครู่เนี่ย
ถอดเสื้อเดินเข้ามาในแคมป์แล้วก็วนไปวนมารอบรถบรรทุก
ผมกับเพื่อนก็นั่งซุ่มดูอยู่ให้มันทำอะไรวะ สงสัยไอ้นี่ขโมยแน่เลยอ่าอ่าอ่า
ไอ้เป็นไอ้ขโมยที่ไปลักแบตเตอรี่รถบรรทุกเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยเลย อ่า
กระทั่งเขาเห็นคนร้ายกำลังจะยกแบตเตอรี่ข้างรถไปจริงๆด้วย อื
เขาส่งเสียงร้องเลยเฮ้ยเฮ้ยคนร้ายตกใจรีบกระโดดหนีไปซ่อนตัวในพงหญ้าข้างบ่อน้ำเนี่ยอืม
พวกเขาไปล้อมจับขึ้นมาได้ครับแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่มารับตัวไปเลย
ขณะที่ผู้ก่อเหตุให้การสับสนนะบอกว่าเขาเป็นคนสระแก้วยอมรับ
เคยเข้ามาขโมยแบตเตอรี่รถบรรทุกจริงเอาไปขายด้วยได้สองพัน
แล้วพี่เอาเงินไปทำอะไร ซื้อยาบ้า ไปซื้อยาบ้ามา ตามท้องเรื่อง
ส่วนครั้งนี้โอ้โหคุณผู้ชมฮะ เสพยาบ้าก่อนมาก่อเหตุสิบเจ็ดเม็ด
โอ้โห คึก คึกก็เลยเข้ามาขโมยแบตเตอรี่จุดเดิมอีกครั้งหวังจะทำซ้ำ
แล้วหวังจะไปขายซื้อยาบ้ามาเสพอีกโอ้โหคุณผู้ชมนะนี่วงจรอุบาทจริงๆนะ
ไปขโมยแบตเตอรี่คนอื่นเขาแล้วเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพ
แต่ยังไม่ทันได้ก่อเหตุโดนนี่คนงานในแคมป์เนี่ยรวบตัวไว้ได้ซะก่อน
ตำรวจก็เลยคุมตัวขึ้นท้ายกระบะรถตำรวจไปไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
แล้วก็รอให้ฤทธิ์ยาบ้ามันหมดซะก่อนแล้วเดี๋ยวจะสอบสวนดำเนินคดีต่อไป
ครับรอบนี้คนงานในแคมป์เขาไม่ยอมนะฮะ เออ